ยังเป็นคำถามคาใจของครอบครัวผู้เสียชีวิตของสาววัย ยี่สิบสาม ปีที่จังหวัดอ่างทอง
เพราะว่าไปฉีดโควิด สิบเก้า แล้วเกิดอาการแพ้จนเข้าโรงพยาบาลสุดท้ายเสียชีวิต
แต่ทีนี้มีคำถามว่าคุณหมอสรุปยังไงว่าตกลงแล้วเสียชีวิตจากโรคประจำตัว
หรือเสียชีวิตจากการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า กันแน่นะครับ
ครอบครัวก็มีการตั้งศพของนางสาวอมรรัฐแพร่เขียว
หรือว่าเมนะครับอายุยี่สิบสามปี
โดยบำเพ็ญกุศลไว้ที่วัดดอนกลาง
ตำบลราชพัฒนาที่อำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทองนะครับ
โดยนางสาววันเพ็ญแพร่เขียวพี่สาวของผู้เสียชีวิต
เล่าให้ฟังบอกว่าน้องเมย์ทำงานเป็นพนักงาน
ขายเครื่องสำอางอยู่ในจังหวัดนนทบุรีนะครับ
โดยบริษัทแม่ของบริษัทนี้ตั้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาคร
ทีนี้น้องเมย์ก็เลยได้โคต้า
ให้พนักงานฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลในจังหวัดสมุทรสาคร
แล้วก็น้องเมย์เองนะครับก็เข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า
เมื่อเช้าวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน
จากนั้นน้องเมย์ก็พักผ่อนแล้วไปทำงานตามปกติในวันรุ่งขึ้น
คือวันพระสบดีที่ ยี่สิบสอง เมษายน
แต่ปรากฏว่าในช่วงบ่ายของวันเดียวกันนั่นแหละครับ
น้องเมย์มีอาการอาเจียนเวียนหัวก็เลยขอลางาน
ขอลางานนะฮะแล้วก็เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลในจังหวัดปฐุมธานี
โดยน้องเมย์ตอนแรกก็แจ้งกับแพทย์ของโรงพยาบาล
บอกว่าเธอน่าจะแพ้คอลลาเจนน่าจะเป็นอาการแพ้คอลลาเจนหรือเปล่า
แต่ทีนี้คือตอนนั้นยังไม่ได้รับการวินิจฉัย
น้องเมย์ก็แค่แจ้งนะครับว่าเป็นอาการแพ้คอลลาเจนหรือเปล่านะครับ
และต่อมาแฟนนุ่มของน้องเมย์ก็เลยแจ้งกับโรงพยาบาล
ให้ข้อมูลที่เป็นจริงบอกว่าน้องเมย์เนี่ย

เมษายนนะครับ ฉีดเสร็จกลับมาเขาก็ไปทำงานปกติอีกวันหนึ่ง

เขาก็ลางานไปโรงพยาบาลเอง
แล้วพอเขาไปก็คือแบบให้น้ำเกลืออะไร
ปกติเขายังโทรมาหาแฟนว่า

แฟนก็เลยไปรับ ตอนแรกเขาก็ติดต่อติดต่อกันได้
พอสักพักหนึ่งเหมือนให้น้ำเกลือเสร็จจะไปรับอะไรอย่างนี้
ก็ติดต่อไม่ได้แล้วรู้อีกทีก็คือตอนเช้าเกือบหกโมงอะค่ะ
คือโทรมาบอกว่าหัวใจเขาหยุดเต้นไปแล้ว
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็คุยกับแม่ของผู้เสียชีวิตนะฮะ
คือนางสังวานพวงทองนะครับก็เล่าให้ฟังว่า
ก็ได้คุยโทรศัพท์กับลูกสาวครั้งสุดท้ายเหมือนกัน
ในวันที่ลูกสาวรับการฉีดวัคซีนนะครับ
ลูกสาวฉีดวัคซีนเสร็จแล้วกลับมาพักผ่อนที่ห้อง
ลูกสาวบอกว่าปวดเมื่อยแขนขอนอนพักผ่อนก่อน
จากนั้นก็ติดต่อกับลูกสาวไม่ได้อีกเลยนะครับ
รู้อีกทีว่าก็ลูกสาวเสียชีวิต
กรณีของสาววัยยี่สิบสามปีหรือว่านางสาวอมรรัฐแพร่เขียว
ได้รับการฉีดวัคซีนตั้งแต่วันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน
แล้วก็เสียชีวิตทางครอบครัวยังติดใจสงสัยอยู่นะครับ
เพราะว่าคุณแม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่าลูกสาวแข็งแรง
คุณไม่มีโรคประจำตัวเสียชีวิตด้วยอะไรกันแน่
ระหว่างสิ่งที่คุณหมอบอกมาว่าอาจจะมีโรคหรือว่าการแพ้วัคซีนนะครับ
ญาติอยากให้มีการตรวจสอบอีกครั้ง
ว่าผู้เสียชีวิตเสียชีวิตจากผลข้างเคียง
ของการฉีดวัคซีนซีโนแวคหรือเปล่า
หรือว่าจะเป็นการแพ้คอลลาเจนหรือว่าจะเกิดจากโรคประจำตัวกันแน่นะครับ
เพราะทางโรงพยาบาลได้เขียนสาเหตุการเสียชีวิตของน้องเมย
ไว้แค่หัวใจหยุดเต้นโดยไม่ได้ระบุว่าเกิดมาจากสาเหตุอะไร
แล้วก็พี่สาวของน้องเมย์คือนางสาววันเพ็ญก็กล่าวเพิ่มเติม
บอกว่าครอบครัวจะทำการชาปนกิจศพในวันที่ในวันนี้นะครับเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
ก็อยากให้น้องเมย์ไปสู่พบภูมิที่ดีไม่ต้องกังวลอะไร
และน้องเมย์จะอยู่ในใจของคนในครอบครัวตลอด
แต่อย่างไรก็ตามเรื่องที่ต้องตามเรื่องให้กับน้องเมย์
ตามเรื่องให้กับผู้เสียชีวิตก็คือสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงนั่นเองนะครับ
ขณะที่แฟนนุ่มของผู้เสียชีวิตบอกเพียงว่าอยากให้น้องเมย์ไปสบาย

แล้วก็ได้เล่าให้ฟังสั้นว่าน้องเมย์จะกินคอลลาเจน
แล้วก็ยาลดความอ้วนอยู่เป็นประจำนะคุณนะ
หลังจากที่ไปฉีดวัคซีนแล้วได้เกิดอาการไม่สบาย
ก็เลยบอกคุณหมอไปเหมือนกันนะครับว่าอาจจะมีอาการแพ้คอลลาเจนหรือเปล่า
อันนี้หมายถึงที่น้องเมย์บอกคุณหมอไปนะครับ
แต่ก็อาจจะเป็นการแจ้งอาการที่ไม่ละเอียดนะครับ
ตัวของแฟนนุ่มของน้องเมย์กับทางญาติของน้องเมย์
ได้คุยกันแล้วล่ะว่าอยากให้เรื่องนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ
เพราะในวันนี้ก็เป็นวันเผาศพของน้องเมย์
ซึ่งถือว่าเป็นวันสุดท้ายที่จะได้ส่งน้องเมย์ให้ดีที่สุดนะครับ
แต่ทีนี้สังคมก็ยังสงสัยอยู่นะคุณนะ
ว่าเพิ่งฉีดไปได้วันหนึ่งมีอาการเข้าโรงพยาบาล
แล้วก็เสียชีวิตทันทีเกิดจากอะไรกันแน่
มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า หรือเปล่านะ
ก็เดี๋ยวต้องรอให้เจ้าหน้าที่ออกมาแถลงชี้แจงรายละเอียดในเรื่องนี้
ตอนนี้มันมีคนที่เสียชีวิตแบบนี้
แล้วก็สังคมถามถามว่าเกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีนหรือเปล่านะฮะ